พระทรงเป็นยิ่งกว่ามหากษัตริย์ ทรงขจัดโพยภัยให้ห่างหาย
ทรงเมตตาผองไทยไม่วางวาย ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อปัตตภี
วโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ขอน้อมนบบาทบงพระทรงศรี
แปดสิบแปด พรรษาทะเปรมปรี โอ้ภูมีขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัททีวีทันเดอร์จำกัดมหาชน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
สนับสนุนโดยเบอร์เสริมชีวิตจาก เอ ไอ เอส

แมนทำอะไรก็ไม่ผิดอย่าไปว่าแมน พอแบบเบอร์ก็มาตรงนี้

คุณก๊อฟฟักกลิ้งฮีโร่นั่นเองนะฮะ
วันนี้เขาจะมาแบร์เรื่องราวในชีวิตของเขานะฮะ

นี่และนี่คือน้องปิติ ใช่

แล้วจะมาอัปเดตผลงานให้เราฟังดูซิว่าเราจะอิจฉาไหม

เพื่อให้ตรงกับตัวเลขที่เกี่ยวกับวันพ่อครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้จะแนะนำตัวเลขที่เอาไปให้คุณพ่อ
หรือจะหาตัวเลขดีๆ หรือเบอร์โทรศัพท์ใหม่ๆ
เป็นของขวัญให้คุณพ่อก็ต้องห้ามพลาดช่วงสุดท้ายเลยครับ

ก็ดูทั้งครอบครัว ดูทั้งครอบครัวเลยนะฮะ ครับ
สนใจที่จะลงทุนทางด้านตลาดหลักทรัพย์
ก็เลยอยากจะมาสอบถามก่อนว่าจะรุ่งหรือว่าจะร่วง

ส่งทุกฝาทุกใบเสร็จเลยนะคะ
คือแบบกะเอาจริงแล้วก็กะ
เตอร์คุณไม่น่าส่งชิงโชคเลยครับ เออ
เสี่ยงโชคเนี่ยจะมีตัวเลขอยู่ประมาณ สาม กลุ่มนะ
กลุ่มแรกเนี่ยเขาเรียกว่าตัวเลขใช้ไปเรื่อยๆ สบายๆ

Yes or no นะ อืม ไม่ชอบอะ คน จีนเนาะเต้นจีนลำจีนอะไรอย่างเงี้ย

เป็นทอมสร้างกระแส อุ๊ย
เอาล่ะช่วงแรกเปิดเลยนะฮะด้วยการให้

ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มีคำถามอะไรนะฮะ

เลยจะได้ตอบโชะๆเลยนะฮะอะเราเริ่มต้นกันที่ท่านแรกนะครับ คุณรจนีทรัพย์อุดมคุณโรสครับ จ้ะ
สวัสดีครับชื่อโรจนีทรัพย์อุดมนะคะชื่อเล่นชื่อโรสค่ะ

ตอนนี้เพิ่งว่างงานสดๆร้อนๆเลยค่ะ

ก่อนนี้ เป็นเซลล์บริษัทยาค่ะยาและอุปกรณ์การแพทย์ว่างงาน

ค่ะเพิ่งออกมาค่ะ โอ้

พอดีช่วงนี้ค่ะคุณแม่ไม่ค่อยสบายแล้วก็เดี๋ยวเดือนมกราคุณหมอจะนัดผ่าเข่าอะค่ะ
ทีนี้คิดว่าจะต้องออกมาดูแลค่ะไม่มีคนดูแล เพราะว่าเป็นลูกคนเดียวครับ
อ๋ อ แล้วก็ทีนี้ถ้า เกิดว่าช่วงนี้ออกมาแล้วหางานหางานใหม่
คือมันจะต้องเข้าเข้าออกเกรงใจเขาค่ะอาจจะต้องหยุดงานอะไรเงี้ ยก็เลย ก็เลยออกเล

ก็เลยคิดว่าหยุดไปก่อนรอคุณแม่ผ่าเสร็จพักฟื้นดีขึ้นแล้วก็ค่อยหางานใหม่
แต่ตอนนี้วันนี้มีเรื่องจะปรึกษาคุณแม่นะคะ

ค่ะก็จะปรึกษาว่าถ้าระหว่างจะไปหางานใหม่อะค่ะกับทำกิจการของตัวเองค่ะคิดว่าจะค้าขายอะค่ะคุณแมนว่าน่าจะอะไรดีกว่ากันนะคะ
กิจการที่จะทำคือประเภทไหนครับ
ที่คิดไว้อาจจะเป็นค้าขายค่ะแต่ว่ายังยังมองไม่ออกว่าจะเป็นขายผลไม้หรือว่าขายอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังดูอยู่

ของกิน ก็เลยอยากจะขอแนวทางนิดนึง ครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเกี่ยวกับพวกของกินหรืออาหารเนี่ยผมว่าก็ขาย

แล้วก็คิดว่าน่าจะทำให้เรามีเวลาในการดูแลคุณแม่ได้มากขึ้นนะครับ
แต่ถ้าเกิดไปทำธุรกิจหรือทำงานที่เป็นงานประจำผมมองว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะณตอนนี้นะครับ
เอาเป็นว่าตัวเลขเนี่ยนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนมาอย่างเช่นตัวศูนย์เก้าแปดเก้าเบอร์เนี่ยนะครับ
เป็นเบอร์ที่ผมมองว่าใช้ได้นะ ครับ ค่ะ
โดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะครอบคลุมหลายๆอย่าง
คือใครก็ใช้ได้เขาเรียกว่าเบอร์ปลอดภัยธรรมดากลางๆฮะ
แต่อีกเบอร์หนึ่งที่ใช้อยู่ก็คือ ศูนย์ แปด หก หก ศูนย์ สาม เบอร์นี้
ผมว่าเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ที่ทำให้เกิดสภาวะช็อตทางการเงิน
รวมไปถึงทำให้เกิดปัญหาจุกจิกหยุมหยิมเกิดขึ้นง่ายด้วย นะครับอืม

ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกเบอร์หนึ่งอะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือยกเลิกไปก็ดไม่

ก็คือเบอร์ ศูนย์แปดหก ใช่ครับ เบอร์ ศูนย์แปดหก หกศูนย์สาม จะเป็นตัวบอกถึงปัญหาเกี่ยวกับภาวะการเงินด้วย นะครับ อ๋อโอ เค ครับ
ทำให้เกิดสภาวะช็อตแบบผกผันแบบไม่ตั้งตัวนะครับ
รวมไปถึงตัวเลข หนึ่งสองแปด ที่อยู่ด้านหลัง
ก็จะเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแบบหยุมหยิมจุกจิก
หรือเกิดสภาวะความกดดันนะครับ
ถ้าเกิดไปทำงานอะไรที่มันเป็นแบบงานประจำหรืองานของตัวเองเนี่ย

รวมไปถึงตัวเลขนี้จะบ่งบอกถึงปัญหาเงินแบบเงินกู้เงินหมุน
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคือต้องปรับตัวเลขสองตัวนี้ออก ใช่ครับโอ้ปรับดีกว่า ปรับ เออเพราะฉะนั้นใช้

ถ้าเกิดเป็นการค้าขายอย่างที่เคยแนะนำไปก็คือ หก สี่

ถ้าณตอนนี้ยังไม่สามารถบอกระบุได้ว่าจะขายพวกไหน
อย่างชัดเจนแต่หกสี่ห้าจะคุมกลางๆ จ้ะ
แต่อันอื่นๆเนี่ยผมว่าใช้เป็นเลขอื่นไปก็ปลอดภัย
ไม่ได้มีปัญหาก็เอาหกสี่ห้าเป็นตัวพื้นฐานแล้วกัน อ๋อ
ถ้าเป็นพื้นฐาน อืม ครับผมเนาะ อะ

แล้วคุณเอ็กซ์มีครอบครัวยังคะ ยังครับผม
ช่ครับ ครับผม เบาๆแบ๊วๆไปเนาะอืม อะเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะ

ตอนนี้ยังไม่เจอเนื้อคู่หรือว่ายังไม่เจอใครเลยครับ กระแดะ ครับ มาถามเรื่องความรัก มาถามเรื่องความรัก
วันหนึ่งก็ต้องเจอความรักอยู่แล้วครับ
เพราะว่าในตัวเลขของเบอร์โทรศัพท์เอง

ก็ไม่ได้เป็นตัวเลขที่อยู่คนเดียวนะครับ
แต่ว่าความรักที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นความรักที่
เหมือนค่อนข้างจะต้องใช้เวลารอนิดนึง

ตัวเลขนี้จะเป็นตัวบอกว่ารักใครรักนาน

อาจจะต้องเป็นคนที่เคยมีประสบการณ์ชีวิต
ในเรื่องของความรัก ที่อาจจะเคยผิดพลาดมาก่อนเออ

มีน้องแล้วมีลูกแล้วเป็นแม่

เรื่องของความรักแล้วก็เจอคนใหม่แต่งงานใหม่

ได้ครับ ได้ ได้เนาะ เออขอให้เข้ามา เพราะว่าตอนนี้เหงาไงเหงา

จะเจอความรักที่เป็นในรูปแบบนั้น

แล้วก็เป็นความรักที่บางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของต่างแดน

รออีกหน่อยนึง โอ้ก็ถือว่ามี
ใช่ครับ อันนั้นก็คือตัวเลข หกเจ็ดสอง ครับ

มันเป็นตัวเลขของความไกลหรือความห่าง
หรือความรักที่อาจจะอย่างที่เคยบอกไปก็คือ
ความรักแบบมีตำหนิความรักแบบว่า
แม่ม่ายพ่อลูก ติด อะไรอย่างเงี้ยครับที่จะเข้า มาในชีวิตเขา

แล้วก็ ตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่รักใครแล้วจะรักหกเจ็ดสองเหรอ

ดูเป็นแบบเขาต้องการความรักกันเนอะ
ใช่ครับ อะถือว่าต้องรอหน่อย
แล้วกันนะฮะ ไปต่อกันที่ท่านต่อไปนะฮะคุณ รอนิดนึง

เกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะทางด้านทะเลค่ะ

แล้วไงวันนี้เรามีปัญหาเกี่ยวกับอะไร
ก็ตอนนี้กำลังศึกษาด้านการลงทุนนะคะ
สนใจที่จะลงทุนทางด้านตลาดหลักทรัพย์
ก็เลยอยากจะ มาสอบถามก่อนว่า อ๋อ

ค่ะสนใจที่จะลงทุนในทางด้านตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
อยากสอบถามว่าจะรุ่งหรือว่าจะร่วงค่ะ
ภาวะแบบช็อตหรือติดดอยหรือแบบมีปัญหาตรงนั้นน่ะน่าจะสูงพอสมควร
นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการจะศึกษาหุ้นเนี่ยก็ควรจะมองให้ละเอียด
นะครับแล้วก็ศึกษาให้ดีเลยโดยเฉพาะหุ้นต่างประเทศน่าเล่นนะครับ
เป็นหุ้นที่อยู่ในแถบเอเชียของเรา
นะครับเพราะว่าตัวเลขนี้เกิดขึ้นมาเป็นตัวเลขแถบเอเชีย

ส่วนในการที่จะนะครับเล่นหุ้นนะครับหรือศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนพวกนี้เนี่ย
ตัวเลขเบอร์โทรศัพท์แนะนำให้มีองค์ประกอบเลขสี่เข้ามาช่วยด้วย
เพราะเลขสี่จะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเล่นหุ้น

เราเลยมองว่าเอาสีไปช่วยดีกว่า

คุณสุรศักดิ์พลหารคุณแบงค์ครับ สวัสดีครับ เด็กน้อย อายุเท่าไหร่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

พอจะมีแบบวิธีแก้ไขไหมครับเรื่องชีวิตคู่ครับมีตัวเลขไหนบ้างหรือเปล่าครับที่แบบ ให้มันรา

จริง ตัวเลขเกี่ยวกับ ความรักก็มีอยู่หลายตัวครับขึ้นนะครับชีวิตคู่
แต่ว่าโดยภาพรวมของตัวเลขที่เห็นตรงนี้เนี่ย
จะเป็นตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการพูดตรงหรือการมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการทะเลาะ

แต่เราเองเนี่ยก็เป็นคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็จะมีโลกส่วนตัวของเรา
แต่พอมันไปเจอสัมผัสกับเลข สาม สี่ สอง ปั๊บเนี่ย
มาทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับรู้สึกอะไรจะพูดตรงๆ

ทำให้ผู้หญิงเขารู้สึกเครียดหรือน้อยใจได้ง่าย
เพราะฉะนั้นวิธีการคือหลีกเลี่ยงการใช้เลข สี่ กับเลข สาม ติดกัน
หลีกเลี่ยงการใช้เลขสี่กับเลขเจ็ดติดกัน
หลีกเลี่ยงการใช้เลขหนึ่งกับเลขสองติดกัน

เพราะเรื่องพวกนี้เกิดสภาวะความเครียดทางอารมณ์

แต่เลขของแฟนเนี่ยเดี๋ยวอ่าเลขของแฟนเองเนี่ย

จริงๆแล้วนะครับเขาจะมีตัวเลขเหมือนกันคือ สี่สองเก้า นะครับ

ต่างคนมีความติสต์มีความอาร์ตนะครับ
บางครั้งเนี่ยเรื่องยังไม่ได้เป็นเรื่องเลย

ก็คิดไป ก่อนละมัน ทำให้เกิด ปัญหาก็ ทำให้มันเป็น เรื่อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงที่ใช้เลขพวกสี่สองเก้าเนี่ยนะครับ
หรือเลขที่มีสองกับเก้าติดกัน
จะต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับการคิดมโนไปก่อน
หรือระวังเกี่ยวกับความเว่นเวอร์ของผู้หญิงด้วย นะครับอืม

แต่ผู้ชายต้องระวังเรื่องของการพูดตรงและแรงแค่นั้นเอง
ตัวสามกับสี่ห่างกันเอาไว้เลยจบนะครับ
แล้วใช้พยายามหาองค์ประกอบเลขอ่อนๆ สบายๆ โรแมนติกชวนฝันอ่า
อย่างเช่น สี่ สอง หก หก สอง สี่ อย่างเงี้ยครับ
เอามาใช้แล้วก็หาองค์ประกอบเลขห้ามาช่วย
เพื่อทำให้เราเนี่ยมีสติหรือความสุขุม

ตรงนี้น่าจะช่วยได้เยอะครับ ลอง หาดู อ่า อะ

บ สวัสดี

แต่งตัวให้เกียรติรายการมาก เก๋ไก๋
เก๋ไก่นะฮะเก๋ทำ อาชีพอะไรครับ เออ
รับราชการค่ะ อุ้ยที่ไหนจ๊ะ

เป็นโรงพยาบาลของทหารเรือค่ะ อ๋อ

วันนี้นะฮะมีเรื่องของความรัก
เรื่องธุรกิจหรือเรื่องงานมาปรึกษาฮะ
เป็นเรื่องของความชอบมากกว่าค่ะ

ความชอบแล้วก็หวังว่าความชอบนี้
จะพาไปสู่เป้าหมาย

คือปกตินะคะรับราชการอยู่นะคะ
แต่ก็จะมีอาชีพเสริมเกี่ยวกับตัวเลขบ้างนะคะ

ส่งทุกฝาทุกใบเสร็จเลย

คุณคะ character คุณ ไม่น่าส่งชิงโชคเลยครับ คือแบบ กะเอาจริงแล้วก็กะรุ่ง เลยเออเนี่ย
ก็เพิ่งเพิ่งปรับค่ะเพิ่งปรับเพิ่ง เพิ่งเพิ่งลองดูได้สักสองสามเดือนแล้วค่ะ ก็เลยจะถามคุณแมนว่าจะทำยังไงถึงจะการชิงโชคของเราถึงจะรุ่งค่ะ ฮะ ค่ะโอเค ครับ โอ้โหคนแรกเลยนะถามถึงเรื่องการชิงโชคเนี่ย เออ คุณไม่ได้ถามถึงเรื่องงานว่าจะทำธุรกิจนี้ดี ไหม อ่า อ๋อ ครับพ่อ

คงอยู่แล้วไงงานราชการถูกไหมครับเพราะเนี่ย

เก้า เก้า หก สาม ตัวนี้เขาเรียกว่าความฟลุกแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ครับ ฟึบฟึบฟึบฟึบ
หรือบางทีองค์ประกอบที่การมีเลขเก้าหลายๆตัว
ก็จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับความฟลุกได้เหมือนกัน
เพราะเลขเก้าเนี่ยเขาเรียกว่าเลขของความที่ไม่แน่นอนอะไรเลย อ่า

แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสถ้าเกิดเราเป็นคนที่คิดดีทำดี
เป็นคนที่แบบจิตใจดีๆเนี่ยบางทีเนี่ยความฟลุกหรือโอกาสความไม่แน่นอนตรงนั้น

นะครับเพราะเนี่ยเรามีบอกไปสองอันแล้วคือ สาม หก เก้า เก้า หก สาม แล้ว ก็เลขเก้าหลายๆตัวเก้าหก สาม

แปด เก้า ตัวเลข เจ็ดแปดเก้า เนี่ยเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนหรือความเสี่ยงระดับระดับใหญ่เลย อืมอ่า
แต่ว่าตัวเลขพวกนี้เนี่ยมันต้องใช้ตามระยะเวลาของมัน

ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า สอง ปีนี้คุณโชคดีมากๆเลยนะ
ในช่วงปีที่ สาม ปีที่ สี่ คุณต้องเลิกใช้มันละ อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสของการเกิดทุกขลาภในตัวเลขเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายเหมือนกัน จ้ะ
ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ ตัวเลขทุกตัวดีหมด
แต่แค่ว่าต้องใช้ให้เป็นและต้องรู้ระยะเวลาในการใช้งาน
แล้วก็จะบอกว่าเราสังเกตไหมว่าคนที่ถูกลอตเตอรี่
จะเป็นคนที่อายุมากๆ เราสังเกตดิ รางวัลที่หนึ่งนะครับจริงเพราะ อะไรอะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมกำลังทำข้อมูลเก็บอยู่
ว่าทำไมคนที่อายุมากๆถึงถูกสังเกตมีวัยรุ่นถูกรางวัลที่หนึ่ง
ป่ะ ไม่ค่อย มีนะ น้อย อะน้อย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณลุงอยู่จังหวัดนั้นจังหวัด นี้ อ่า
คุณยายอยู่จังหวัดนู้น จังหวัดนั้น ใช่ ถูกต้องอาจจะเล่นมานานไง
อาจจะเป็นช่วงการใช้เงินสุดท้าย ก้อนหนึ่งของชีวิต โอ้อืม

ความโชคดีในด้านอื่นดีกว่าได้งานดี

สิ่งพวกนี้ก็เป็นโชคลาภอย่างหนึ่งละ นะครับ เออ
เอาเป็นว่าตัวเลขความเสี่ยงก็อย่างที่บอกไป

แมนก็ตอบปัญหาไปเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้
ที่จะมาเรียกว่าปรึกษากับแมนกันแบบสดๆในรายการ
ก็สมัครเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ช่วงหน้านะคะ แขกรับเชิญของเรารออยู่แล้ว
พร้อมที่จะแบร์ทุกเรื่องราวให้เราฟังนะคะ

คุณดีเพราะเรียนไม่เก่งในชั้นประถมเธออาจจะโดนรุ่นพี่ตบตีและไถเงินค่าขนม ก่อนที่จะมีลูกคุณก๊อฟนี่ใช้เงินฟุ่มเฟือยไหม

เพราะว่าเราใช้ปาร์ตี้เลี้ยงเพื่อนหมด เลี้ยงเพื่อนหมด